เขาจะชนรถเรา อุ้ย
ไม่ห่วงลูกเลยเหรอ
พี่อ้นไม่ห่วงลูกเลยนะ เอาโอนไม่เอา โอนไม่เอา
ไม่ห่วงลูกเลยเหรอ พี่อ้น
ไม่ห่วงลูกเลยเหรอ ป๊าไม่เอาป๊าไม่เอาป๊า
ทอง หนูไม่ได้ห่วงมัน มึง

ฟ้ามันมาแล้ว ฟ้า
ไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรป้าถอย ป้าถอยป้าถอย